มาดูเรื่องของการทำบุญศาสตร์เดือนสิบ
คนก็ไปทำบุญกันเยอะตามวัดตามวา
แต่ปรากฏว่าก็มีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้าไปอยู่ในวัดด้วย
ล้วงกระเป๋าของคนที่เข้าไปทำบุญนะครับ

จังหวัดนครศรีธรรมราชสามารถที่จะรวบสาวแสบรายนี้ได้
แฝงตัวไปอยู่ในวัดแต่ไปทำบาปซะงั้น
และเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วนะครับ
สุดท้ายตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวได้อีกครั้ง
เธอสารภาพว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ต้องการที่จะนำเงินไปซื้อนมให้ลูกวัยหกขวบนะครับ
นี่เป็นคลิปวินาทีที่กล้องวงจรปิดของวัดท่ายางจังหวัดนครศรีธรรมราช
จับภาพของคนร้ายชัดเจนครับขณะกำลังลงมือก่อเหตุล้วงกระเป๋าของคนที่เข้ามาทำบุญศาสตร์เดือนสิบ
ภายในวัดเมื่อวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมาก่อนที่จะหลบหนีไป
ล่าสุดครับกรรมการวัดสังเกตเห็นผู้หญิงที่มีลักษณะคล้ายกับคนร้ายในกล้องวงจรปิด
เคยเข้ามาก่อเหตุลักทรัพย์ชาวบ้านเมื่อเจ็ดวันที่แล้วใช่ไหม คราวนี้นะฮะกรรมการวัดเห็นว่ากำลังนั่งอยู่ข้างศาลาใกล้กับโรงครัวของวัด ครับ
จากการตรวจสอบหญิงต้องสงสัย ทราบชื่อว่านางสาวพรทิพย์สันตโรหรือว่าทรายอายุ สามสิบ ปี
ร้องห่มร้องไห้ให้การรับสาภาพบอกว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุ
ล้วงกระเป๋าของชาวบ้านที่เข้ามาทำบุญจริง
โดยได้กระเป๋าที่มีเงินกว่า สามร้อย บาท พร้อมกับสร้อยข้อมือทับทิมล้อมเพชรอีกหนึ่งเส้น
แต่ที่เธอเนี่ยเอาไปคือเอาเพียงแค่เงินไปอย่างเดียวคือสามร้อยบาทเนี่ยนะครับเนื่องจากต้องการเอาเงินไปซื้อนมให้ลูกวัยหกขวบเท่านั้น
เธอก็นั่งเลยฮะแบบนี้เลยร้องไห้เกาะเข่ายกมือขอโทษยกมือไหว้เลยนะครับ
แล้วเธอบอกว่าส่วนสร้อยข้อมือทิ้งไว้บริเวณหน้าบ้านที่อยู่ติดกับปรายศนีย์สาขาทุ่งใหญ่
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้เดินทางไปค้นหาของกลางภายในบ้านของ นางสาวทรายเนี่ยนะครับในพื้นที่ตำบลปริก
ก็ไปพบเสื้อโปโลคอปกสีแดง ตัวที่ใส่ในเกาะในการก่อเหตุครั้งแรก แล้วก็กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้เนี่ยนะครับ
ผู้ต้องหาก้มกราบขอโทษกับพื้นเลยฮะ
ห่มร้องไห้แบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อหาแล้วครับ

แต่ข้อหาเนี่ยมันก็ต้องแจ้งนะเป็นคดีไปแล้วนะครับ
แจ้งข้อหาฐานลักทรัพย์ในสถานที่บูชาสาธารณะ
และจะส่งตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ